พาคุณผู้ชมมาแสดงความยินดีกับพวกเขาเหล่านี้กันหน่อยนะคะ
คนดวงเฮงกันทั้งหลายหลังจากหยุดออกไปสองงวดใช่ไหมคะ
ตั้งแต่นู่นนะฮะหนึ่งมิถุนา หนึ่งเมษา เมษา
สามงวดสามงวดแล้วไหม นะคะ สามงวดสามงวด หลายงวดทีเดียว
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไม่น่าเชื่อมีคนดวงดีเยอะทีเดียว
มาได้ดูกันหน่อยนะคะว่ามีที่ไหนอย่างไรกันบ้าง
นครศรีธรรมราชเนี่ยโอ้โหดวงเฮงมากๆเลยค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่มาสามใบถูกไปเลยรับสิบแปดล้านบาท

เป็นแม่ค้าใจบุญเขาเหมาสลากมาแปดใบ
สุดท้ายรับโชคไปหกล้านบาทนะคะ

สิบห้า ปีแม่ค้าผลไม้ชาวอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่ช่วงข้ามคืนค่ะ
นี่แหละเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละหนึ่งอ่า
งวดวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะคะหมายเลข ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ฉบับได้ไปหกล้านบาทนะคะ
นายสมพรพิทักษ์รักษาอายุห้าสิบสี่ปีสามีของนางสาวประกายเนี่ยเขาเล่าว่า
ก่อนหน้านี้ตัวเขากับภรรยาขายเสื้อผ้าในตลาดนัดคลองถม พอเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ตลาดนัดถูกปิดไปชั่วคราวก็เลยหันมาขายผลไม้แทน
ขับรถไปจอดขายตามจุดต่างๆเมื่อช่วงเช้าวานนี้มีพ่อค้าเร่ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้วก็ขอให้ช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อย
เหลือเนี่ยอยู่แปดใบสุดท้ายภรรยาซื้อไว้ทั้งหมดเลยแปดใบค่ะ
ตอนเย็นนำมาตรวจถูกรางวัลนะคะรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยเอาเงาะที่ซื้อมาเกือบสองตันเนี่ยแจกหมดเลยค่ะ
แจกในหมู่บ้านให้กินกันเป็นฟรีเลยนะคะคนละ สามถึงสี่ กิโลกรัม
แล้วตัวเขาแบ่งไว้สองเข่งเดี๋ยวจะนำทั้งหมดไปทำบุญที่วัดด้วย
ที่ผ่านมาภรรยาเนี่ยดวงเฮงจริงนะเคยถูกรางวัลมาแล้ว
รางวัลที่สี่แล้วก็รางวัลที่ห้าเงินที่ได้มาครั้งนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งไปทำบุญ
ไปใช้หนี้ใช้หนี้สินแล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนด้วยนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะยังคงทำอาชีพค้าขายต่อไปนะคะ เนาะ โอ้อิจฉาจังเลย
คนจะรวยมันช่วยไม่ได้นะฮะไปต่อที่ชัยภูมิกันหน่อยหนองบัวระเวนะครับ
นะฮะเศรษฐีใหม่อีกหนึ่งรายถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
รายนี้รับไปหกล้านครับชื่อว่านางสาววริศราสาคองอายุยี่สิบสี่ปีเท่านั้น
โอ้ยยิ้มล่าเลยอิจฉาจังเลยนะฮะเขาเป็นชาวตำบลโศกราดุกบอกว่า
เธอเนี่ยไปไหว้พระขอพรขอโชคลาภที่วัดนาคนาคอนนะ
พร้อมกับไปตามหาซื้อลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าห้า
ตามที่แม่เธอบอกคือแม่เขาทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น

แม่โทรมาบอกว่าเอองวดนี้ลองซื้อเก้าห้าดูหน่อยอะไร
เธอก็ไหนแม่บอกก็ตามหาซื้อดูซิ
ประกอบกับมีแม่ของสามีเนี่ยนะฮะ
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่พอดี นะอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล
ก็เคยดูคำทำนายในอินเทอร์เน็ต
บอกว่าเธอจะมีโชคลาภกับผู้หญิงที่ขาวอวบหน่อย

ก็เลยเหมือนกับแม่โทรมาให้โชค
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงของแม่ของสามีนี่แหละ
คนในครอบครัวเดียวกันสุดท้ายถูกรางวัลนะครับ
เงินที่ได้มาหกล้านเนี่ยนะเดี๋ยวจะเอาไปใช้หนี้ก่อน

ที่ที่เขาไปทำบุญมานี่แหละนะฮะ
คนนี้ก็ได้ไปหกล้านนะครับ
โชคดีมีบุญแล้วก็ต่อบุญกันไปนะคะ
ส่วนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หมู่บ้าน
ปะเหนือตำบลแม่ปะเพราะทราบว่ามีผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่ง

รางวัลที่หนึ่งสามใบ คูณแล้วสิบแปดล้าน โอ้ยดูสิดูสิคุณ โอ้ยร้องไห้เลยดูดิ
ผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับนางยุพินเทพสุหะ

คนที่ดวงเห็งคือเจ๊ต๋อยหรือป้าต๋อยค่ะ
ต๋อยเป็นเจ้าของร้านสินสุวรรณวัสดุ
ซึ่งก็ขายวัสดุก่อสร้างอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านแม่ปะเหนือ
พอทราบข่าวดีเพื่อนก็แวะมาหาเนี่ยมาถ่ายรูปเป็นกำลังใจ
มาสร้าง ความแสดงความยินดีมาทำเป็นสักขีพยานนะคะ
ขณะที่ป้าต๋อยหรือเจ๊ต๋อยบอกสั้นว่า
ไม่พูดมากเจ็บคอไม่ขอให้สัมภาษณ์

คลิปสักขนาดนี้ดูดิโอ้กอดกันใหญ่เลย
ชื่นใจนะคะส่วนลูกสาวของนางยุพินนะคะ
ก็ถ่ายรูปเอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊คชื่อว่า
สวิตาเทพสุทะเพื่อแสดงความยินดี
ก็คือลูกสาวของเจ้าของแผง
มาการันตีว่านี่แผงฉันนะมีคนดวงเห็ง
อาจจะแบ่งให้กับเจ้าของแผงไหมล่ะเนี่ย

ของคุณที่ตาก สิบแปด ล้านใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมาดูที่นครศรีไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะคะ

เศรษฐีใหม่รายนี้คือนายสายชนแก้วทองอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เห็นไหมเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามใบสิบ
ล้านบาทปรบมือกันทั้งบ้านเลยนะ

กลุ่มญาติเพื่อนบ้านไปแสดงความยินดีกับนางบุญเรือนแก้วทองอายุหกสิบเจ็ดปี

เขาอยู่ในพื้นที่บ้านลุ่มตำบลศรีชนนะคะ
นางบุญเรือนบอกว่าลูกชายไปทำงานอยู่กรุงเทพ
เป็นผู้ช่วยกุ๊กทำมาได้สามปีแล้ว
แต่ว่าเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้าตกงานไม่มีเงิน
ถึงต้องนำโทรศัพท์มือถือไปจำนำเลยนะคะ
เพื่อที่จะนำเงินมาซื้อนมให้ลูก

เลขศูนย์เก้าห้าที่ลูกชายนำมาซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
มาจากพระลูกชายที่เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง

เขาฝันเห็นนะคะว่าผีมาบอกเลขนี้
นายสายชนเองเขาก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะ
ก็ซื้อมาได้จนกระทั่งถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ

เอามาดูในเรื่องของคนในวงการบันเทิงกันบ้าง
ก็มีคุณสองพาราดอกนะฮะมือเบสนะครับ
ก็หรือว่าชื่อจริงคือคุณจักรพงศ์สิริริน

กี่ใบรู้ไหม ห้าสิบห้าใบ เออ ได้เงินมาแสนกว่าบาทเอ กี่ใบคะ ทั้งปึกนี่เลยนะ โอ้โห
เป็นงวดของหนึ่งเมษายนที่ออกเมื่อวานนะครับ
แคปชั่นบอกว่าออกแบบนี้สองสองก็ซัดเต็มข้อสิคะ
ใบพอคำเบากันนะคะ
แม่หมออะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นผับของคุณสองเขาแหละนะครับ
ก็มีแฟนเพลงเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณสองจำนวนมากเลย
เขาถูกบ่อยมากนะ บางคนบอกว่าคุณสองถ้าบ่อยขนาดเนี้ย จริง
ตั้งสำนักเถอะ เดี๋ยวจะตาม อืมเขาถูกหลายงวดแล้ว อ่า อืม
อีกคนนึงถูกบ่อยมากเหมือนกัน นะคะคนนี้เขาบอกว่าดวงโคตรเฮงเลยนะคะ ใช่ฮะ
แล้วเขาถูกเยอะนะ เยอะมากนะคะคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
คือไม่น่าเชื่องวดนี้ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ

ใบเลยเหรอ แปดสิบใบทั้งหมดนี้ได้เงินรางวัล สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ
พร้อมกับข้อความว่าในครั้งนี้ข้าพเจ้าเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
ถูกลอตเตอรี่แปดสิบใบเลขท้ายสามตัวสามหก
ในที่สุดบ่วงนาคบาทเฟี้ยวฟ้าวปู่ย่าพญานาคทุกๆตระกูลได้ช่วยเหลืออิ่มจริงๆ
ที่พญานาคจะมาช่วยสร้างศาลาปฏิบัติธรรมด้านหลังของพระพุทธเจ้าทันใจ
ที่ร้อยเก้าของโลกเพื่อให้มนุษย์นั้นได้มาสร้างคุณงามความดี
ได้มาสวดมนต์สมาธิภาวนา สิ่งที่อิมทำนี้ไม่เคยทำเพื่อตนเอง
แต่เพื่อให้ทุกคนได้มาปฏิบัติธรรมสวดมนต์สร้างกุศลอย่างสุขใจ
ด้วยใจบริสุทธิ์พญานาคมีจริงๆสาธุสาธุ
คือเจ้าตัวเนี่ยเวลาได้รางวัลนะคะ
ถูกรางวัลก็จะทำบุญอยู่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกัน
คุณเฟี้ยฟ้าเขาบูชาท่านองค์พญานาค

ดีนะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมคิดดีทำดี

บุญต่อบุญกันไปนะครับมาดูข้อ